มาต่อกันที่ข่าวนี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ

ประกาศตรงนี้ที่ดินสิบสามไร่
ใครอยากซื้อมานี่ได้เลย
มาพร้อมกับสิ่งปลูกสร้างไม่ใช่ที่ดินเปล่านะคุณผู้ชม

เอาอีกแล้วป่า เทพ ตกอับ แล้วล่ะสิ คำนี้ มาบ่อยได้ยินบ่อยป่าเทพบอกโอ๊ยขี้เกียจจะฟัง ขาย ที่มันต้องยังไงอะเอ อ
ขนมเปี๊ยะขั้นเทพค่ะโพสต์เอาไว้แบบนี้คุณผู้ชม
ขายไร่ป่าเทพสิบสามไร่กว่าที่สวยบรรยากาศร่มรื่น
ต้นไม้เยอะที่สุดในแถบนี้พร้อมสิ่งปลูกสร้าง
ขนมเปี๊ยกขั้นเทพหรือว่าติดต่อตามเบอร์โทรนี้
อันนี้เราช่วยขายประเทศนะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ป่ะเนี่ย
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะทีมข่าวไปหาป่าเทพถึงบ้านเลยคุณผู้ชม
ที่ราชบุรีถามว่าป่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงประกาศขาย
คือจริงแล้วป่าบอกว่าไม่อยากขายนะเพราะว่ารักแล้วก็ผูกพันกับที่ดินผืนนี้
แต่มันมีความจำเป็นคุณผู้ชมคือต้องการเงินบางส่วนเนี่ย
เอามาใช้หนี้สินแต่ยืนยันนะว่าชีวิตตอนนี้ไม่ได้ตกอับ
มันแค่แบบมีช่วงฝืดเคืองไปบ้างอะไรบ้างนะคะ
ประกาศขายอยู่ฟังดีสิบสามไร่ใช่ไหม

ป่าเนี่ยลงทุนสร้างมาสิบกว่าล้านนะ
คืออย่างที่บอกไปในไร่เนี่ยไม่ได้ให้ที่ดินเปล่า
คุณผู้ชมมีพร้อมสิ่งปลูกสร้างอีกนะฮะ

มีคนโทรติดต่อเข้ามาสอบถามเยอะเหมือนกันเพราะทำเลเขาดี

ป่าเทพกับแม่จุ๋มภรรยานี่นะเล่าให้ฟังว่า
มีปัญหาหนี้สินเพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาอย่างที่รู้กัน
ป่าเทพแล้วก็แม่จุ๋มเนี่ยหาเงินมาดูแลสัตว์เลี้ยง

วัวเนี่ยเป็นร้อยตัวน้องหมาน้องแมวอีกเป็นร้อยตัว
แล้วคืออะไรค่าอาหารค่าเลี้ยงดูค่าบำรุงสถานี
หลายอย่างมันแบกไม่ไหวคุณผู้ชมค่ะเยอะจริง
แล้วค่าใช้จ่ายสูงขึ้นทุกวันมันสวนทางกับรายได้ไง
รายรับน้อยรายจ่ายมากไม่ไหวค่ะ
แล้วก็อีกอย่างคือหลายคนบอกว่าโอ๊ยแบบนี้คนไทยใจบุญนะ
เห็นน้องหมาน้องแมวแบบนี้เปิดรับบริจาคไหมป่า
ป๋าบอกโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่อยากแบบไปเบียดเบียนใคร
ไม่อยากไปวุ่นวายใครก็เลยประกาศขายที่ดินตามออกเป็นข่าวแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ไปฟังเสียงเจ้าของที่สิบสามไร่กันหน่อยค่ะ
เมื่อเราซื้อได้เราก็ต้องขายได้ทั้งนั้นไม่ว่าอะไรยามที่เราลำบาก
ป๋าคนหนึ่งก็ไม่กล้าไปเอ่ยไม่กล้าไปเอ่ยปากใครง่ายๆหรอกกลัว
แล้วรู้ด้วยช่วงนี้ มันคงจะลำบากอะไปยืมยืมใครหรืออะไร
ถ้าเรายังพอได้อยู่หรือพอจะมีฟุกอะไรสักก้อน

เพราะเราสร้างมันด้วยจิตสำนึกของเรา
คนจะหาว่าอ่าป๋าเนี่ยตอนนี้กำลังตกอับหรือเปล่า เขาเรียกว่าตกอับเหรอ?

แล้วไอ้คนที่พูดเขามีที่แบบป่าด้วยเปล่าล่ะ
เออไม่ได้ตกอาบแล้วคนที่พูดมีที่อย่างป่าหรือเปล่า
ถ้าตกอับจะมีที่ดินเหรอตั้งสิบสามไร่เอามาประกาศขายเนี่ย
คนเรามันก็ต้องมีช่วงขาขึ้นขาลงกันบ้างนะ
คุณผู้ชมนะแม่จุ๋มเนี่ยป่าเทพเขาเคยนั่งปรึกษากัน

อยากจะจัดคอนเสิร์ตเพลงเก่าเหลือเกิน
เพราะอะไรป่าเทพแกเป็นตลกก็จริงแต่แกร้องเพลงได้ไง

แต่ว่ามันติดที่สถานที่นี่แหละคุณผู้ชมแล้วก็ทุนในการจัดคอนเสิร์ตบอกแบบนี้นะ
แล้วก็เงินที่เหลือถ้าเกิดว่าขายได้นะจะใช้หนี้แล้วก็จะไปหาซื้อที่สักสองไร่
อยู่กินกันสองตายายแล้วกันสบายแถวเขาใหญ่
เปิดร้านขายของเล็กน้อยบ้านปลายชีวิตมีความสุขแค่นี้พอแล้ว

แล้วร้านอาหารแกที่ทำก่อนหน้านี้นะอร่อยนะ

พี่ผู้สื่อข่าวประจำราชบุรีบอกโอ้โหสุดยอดร้านนี้
หุ้นกันเท่าไหร่แจ๊กกะลีนออกไปสิบสองล้าน
พวกเราล่ะ หลักแสนพอ เอ็นดูมาก